สำหรับพี่ดาอินคาพี่ดาศักดานั่นเองค่ะ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เห็นว่าหลายปีก่อนหน้านี้

ก็บอกเลยว่าน่าจะมีผลงานเพลงให้ได้ติดตามกันเรื่อยเลยนะคะ

ล่าสุดพี่ดาศักดาอดีตสมาชิกวงอินคาร์

ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องประสาทตา

พี่ดาก็เป็นห่วงคุณพ่อเป็นแม่คุณพ่อคุณแม่มากเลยนะคะ
คอยระวังรักษาสุขภาพอนามัยตลอด
แล้วก็ตอนนี้ท่านทั้งสองอายุแปดสิบปีแล้วนั่นเองค่ะ

ก็แปดสิบไปปลายอะไรอย่างนี้

เพราะว่าท่านก็เป็นเบาหวานด้วย

ต้องอะไรแบบเคลียร์จนเข้าไปในพื้นที่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อืมก็ต้องมีการกาดอย่าตกพูดกันทุกวันนะครับคุณผู้ชมยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงทุกวันเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เลยค่ะ